สวัสดีครับติดตามเรื่องรอบขอบสนามกับผมไกลสอนเกตสมนะครับ
เที่ยงนี้เริ่มกันที่ประเด็นร้อนของวงการฟุตบอลไทยนะครับ
ติดตามเรื่องนี้ได้จากรายงานของคุณเกริกชัยคุณโทผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากโรงแรมโกลเด้นทิวลิปซอฟเฟอรินครับ
พลตำรวจเอกวรพงษ์ชิวปรีชาพร้อมด้วยนักเตะเพื่อนตำรวจ
หลังจากที่โดนตัดสิทธิ์เข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลไทย
ผลตำรวจเอกวรพงษ์ชิวปรีชาอดีตรองผบตรในฐานะที่ปรึกษาเพื่อนตำรวจ
ทีมแชมป์จากฟุตบอลดิวิชั่นหนึ่งพร้อมด้วยนักเตะของทีมเพื่อนตำรวจนะครับ
เดินทางมายื่นหนังสืออุทธรณ์คัดค้านหลังจากที่ถูกตัดสิทธิ์เข้าร่วม
เนื่องจากไม่ผ่านหลักเกณฑ์โดยเฉพาะเรื่องเงินที่ค้างจ่ายให้กับนักเตะ สิบเก้า คน
และไม่ส่งเอกสารตามกำหนดในวันที่ สาม กุมภาพันธ์ในเวลา สิบเจ็ด นาฬิกานะครับ
ทั้งนี้พลตำรวจเอกวรพงษ์ได้เปิดเผ
และเคลียร์เงินกับนักฟุตบอลแล้วนะครับ
ว่าจะหาข้อสรุปร่วมกันอีกครั้งในวันนี้นะครับ
จึงเกิดความสงสัยและมายื่นอุทธรณ์ในวันนี้ครับ
เราก็พยายามทำทุกอย่าง เพื่อให้ทีมเนี่ยมันอยู่ได้นะครับ
แล้วโดยเฉพาะทีมเพื่อนตำรวจเนี่ย ผมเองผมก็มีส่วนในการก่อตั้งมานะครับ
ซึ่งมันก็ต่อเนื่องมาจากทีมสโมสรตำรวจเมื่อ หกสิบ ปีที่แล้ว นะครับ
เมื่อทีมมีปัญหาเมื่อผู้บริหาร ชุด เดิมเขามีปัญหา
น้องๆเขายังรักทีมอยู่เขาก็ขอให้ผมมาเดินต่อให้
ผมก็ก็มานะครับก็คงมีเท่านี้นะครับ
ก็ ผลการตัดสินก็คงรอคณะกรรมการนะครับ
เราก็ไม่ได้กดดันอะไรแต่ว่าก็อยากจะ ได้ความกระจ่างนะครับ

ถึงบทสรุปทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีก
ในฤดูกาล สองพันสิบหก ด้วยนะครับ
เกริกชัยกุลโทข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ

เพราะว่าหลังจากนี้จะมีการจับสลากการแข่งขันนะครับ

ก่อนที่หลีกสูงสุดของไทยจะเปิดฤดูกาลในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้นะครับ